เอ้าเข้าตลาดดีกว่าไปเช็คราคาสินค้าวันนี้กันดูค่ะ

สะโพกไก่เก้าสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัม

วันนี้นะคะกะหล่ำปลีเขียวอยู่ที่สิบสี่บาทต่อกิโลกรัม
กะเพรานะคะอยู่ที่ สิบสอง บาทต่อกิโลกรัม
รัมโหระพาสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม

วันนี้หนึ่งร้อยสิบห้าบาทต่อกิ